ฝั่งที่ถ่ายคลิปไว้ก็พยายามห้ามอีกฝั่ง
บอกว่านอนลงนอนลงหยุดหยุดอย่าตามมา

แต่อีกฝั่งไม่ยอมฟังคุณผู้ชม
ตามมาไล่จะทำร้าย
แล้วก็นี่โอ้โหหัวเนี่ยซุกอยู่ตามพื้น

คุณงงใช่ไหมว่าผมโปรยข่าวอะไร
ถ้างงเนี่ยไปดูคลิปเหตุการณ์ระทึกเหตุการณ์นี้กันนะครับ
โอ้โหนี่เป็นเหตุการณ์เกือบจะรุนแรงแล้วนะคุณนะ

แล้วสั่งมันหยุดมันนอนลงมันหมอบลง

ไม่ยอม เดี๋ยวนะเมื่อกี้นี่คือเขาบอกให้หยุด

เอาเหรอ ไม่รู้คนในโลกโซเชียลเข้าไปแซวกัน ว่าชื่อยุทธชื่อยุทธนะ ไม่ไม่รู้
แต่จริงเขาอาจจะหยุดหยุดหรือหยุดก็ไม่รู้
ตอนผมโปรยข่าวเนี่ยผมก็นึกว่าเป็นคนทะเลาะกัน
เป็นคนตีกันใช่ไหมไม่ฮะ

โพสต์ลงในโซเชียลนะฮะไม่ใช่ควายมันวัวนะฮะ
วัวมันคลั่งมันควิดพื้นก่อน

นี่มันแบบโอ้เอาเขาเนี่ยตะกุยพื้นก่อนนะฮะ
แล้วก็ทีนี้ก็วิ่งไล่ควิดเอาเลยครับ
ทำให้ต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดกันเลยนะครับ
เขาบอกเคราะห์ดีที่ไม่มีใครเป็นอะไร

เข้าไปแซวบอกว่าคนสั่งให้วัวหยุด
แต่ตัวเองวิ่งหนีกล้องสั่นเลย
ตอนที่เขาวิ่งหนีนะผมก็ลุ้นนะคุณนะ
ลุ้นว่าเขาจะหนีทันไหม
แต่อีกอย่างหนึ่งคือเห็นเขาแบบถ่ายคลิปอยู่

หรือว่าเขาวิ่งถอยหลัง
หรือเขาเอามือวิ่งหน้านั่นแหละ

เออนะฮะส่วนอีกคลิปก็เห็นนะฮะ
วัวกำลังเอาหัวตะกุยกับพื้นดินอยู่นะครับ
เจ้าของเข้าไปใกล้มันก็จะควิด
โชคดีที่มันถูกผูกเชือกไว้ถูกพันธนาการไว้นะ
แต่ว่าคุณตอนนี้เริ่มมีการแชร์คลิปอาการของวัว

ในลักษณะที่เอาหัวเอาเขาเนี่ย
ไถพื้นขุดดินอะไรแบบนี้นะฮะ
บางตัวป่วยเป็นโรคระบาดวัวไงคุณ
เออนะครับอันนี้ก็ต้องดูแลดีนะฮะ